คุณผู้ชมเริ่มส่งมานะครับเรื่องของสุนัขและแมวจรจัด
ว่าจะต้องดำเนินการแก้ปัญหานี้อย่างไรนะครับ
หลังจากที่ทางเจ้าคุณพิพิษได้ออกมาให้
ติดประกาศป้ายไว้ที่วัดสุทัศน์
แล้วก็ที่สำคัญเมื่อวานเจ้าคุณพิพิษออกมาชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนะครับ

แต่เรื่องแรกในสายตรวจโซเชียลดูเรื่องของฟ้าฝนที่มันตกลงมาหน่อยนะ

แล้วก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ

แล้วก็อยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชมไว้เป็นอุทาหรณ์
เขาบอกว่าขับรถอยู่เลนกลางดี
จู่มีรถเข้ามาพุ่งชน
ตัวเองไม่ ตัวเองไม่ได้ประมาทแต่ว่าพอคนอื่นประมาท
ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะครับ
นี่ค่ะคือเขาขับรถมาอยู่เลนกลาง
คือกล้องนี้เป็นกล้องของรถที่ขับเลนกลางนะคะ
หลังจากนั้นมีรถด้านซ้ายสีดำเข้ามาเฉียดก่อน
และหลังจากนั้นก็มีรถรถด้านขวาคันสีขาว
อันนี้ชนเลยเข้ามาชนเลย
สองข้างเลยนะฮะ ตัวเองขับเลนกลางอยู่ดีๆ ค่ะ
โอ้โหและน่ากลัวตรงที่เป็นขอบทางด้วยนะ
ก็คือรถคันที่ติดกล้องไว้เนี่ยเขาเซไปทางด้านซ้าย
จนเกือบไปชนกับราวกั้นสะพาน
ส่วนรถคู่กรณีที่อยู่ด้านขวาสีขาวนี่นะคะ

ครูดกับราวสะพานตรงกลางแล้วนะฮะ

ขับรถอยู่ดีความเสียหายก็มาเยือน
เราขับระวังแต่คนอื่นไม่ระวัง

เจ็บกันทุกคนดันขับหนีอีก

แต่ที่รู้ผมระบมไปทั้งตัวเลย
นี่เป็นคำพูดของคนรถที่ติดกล้องวงจรปิดไว้

คันซ้ายขวามันน่าจะแข่งกันมา

และตัวรถผู้เสียหายอยู่ตรงกลางพอดี
ก็ถูกแซงซ้ายแซงขวาไงครับ

ก็คือคุณเสกให้รายละเอียดบอกว่าเกิดขึ้น สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
ซึ่งคาดว่ารถคันที่ชนกับคันที่แซงซ้ายไปก่อนหน้านี้

นั่นแหละ น่าจะขับแข่งตีคู่กันมาแล้วก็คือตีคู่กันมาแล้วก็ออกซ้ายออกขวา ใช่ไหม
กลางตรงที่รถของผู้เสียหายพอดี
แล้วบังเอิญคันแรกก็คือคันที่อยู่ด้านซ้ายคันสีดำเนี่ยนะคะ
หักหลบรถของตัวเองทำให้รถอีกคันพุ่งเข้ามาชน
ซึ่งหลังเกิดเหตุคู่กรณีขับรถหนีไปเลยนะคะก็คือคันแรกนี่ก็หนีเหมือนกัน
และคันที่สองสีขาวก็หนีเหมือนกัน
แต่ส่งคนมาบอกว่ายังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเดี๋ยวจะติดต่อกลับมาอีกครั้ง
ซึ่งทางตำรวจจะเรียกตัวมาสอบสวนในภายหลังเหมือนกันค่ะ อืมครับ